วันนี้ก็ต้องติดตามเรื่องที่ใกล้ตัวของเรามากนะฮะ
นั่นก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
มีรายงานยอดผู้ป่วยเพิ่มมาอีกแล้ว

อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปด รายนะฮะ
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั่วประเทศ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
ติดเชื้อในเรือนจำ สองร้อยยี่สิบเก้า รายนะฮะ
ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมา สองแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
แล้วก็รักษาหายเพิ่มเติมนะฮะ
วันนี้น้อยหน่อย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
อดผู้เสียชีวิตนะครับ สามสิบเอ็ด ราย
มีผู้เสียชีวิตสะสมในบ้านเราก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า รายนั่นเองนะครับ
จำนวนของผู้ป่วยอาการหนักที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันนะครับ
ทำให้เกิดปัญหาเตียงเต็มเพราะว่าผู้ป่วยอาการหนักเหล่านี้
เป็นผู้ป่วยสีแดงที่ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วก็มีข้อมูลเปิดเผยออกมาว่าโรงพยาบาลรัฐเนี่ยนะฮะ
มีเตียงที่จะรองรับผู้ป่วยอาการหนักได้อีกแค่ยี่สิบเตียง

ล่าสุดนี้นายแพทย์ธีรวัตรเหมจุธาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
แพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทย
ได้ระบุผ่านเฟซบุ๊กบอกว่า
คัดกรองโควิดโรงพยาบาลจุฬาเปิด สี่ วัน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ

เพราะไปที่อื่นไม่ได้ตรวจเช่นกัน
เนื่องจากตรวจแล้วมันต้องรับไงคุณ

ถ้าผู้สงสัยว่าติดเชื้อโควิด

ถ้าตรวจแล้วเพราะว่าติดเชื้อจริงต้องรับเข้าการรักษาเลยคุณ

แต่ปรากฏว่าโรงพยาบาลเหล่านั้นไม่มีเตียง
และไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีกำลังพอที่จะดูแลแล้วนะฮะ
ก็ล้วนแต่มีอาการปอดบวมแล้วมีอาการหนักแล้วทั้งสิ้นนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามไม่มีเตียงอยู่ดีทุกโรงพยาบาลน่าจะเหมือนกันหมด
อันนี้คือที่หมอธีรวัตรได้มีการโพสต์
ธีรวัตรระบุด้วยนะครับแม้ว่าโรงพยาบาลสนามที่รักษาคนไข้อาการหนัก
จนกระทั่งใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยนะฮะ
แต่ปัญหาคือเอาหมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่มาจากไหนล่ะ
แม้จะมีเตียงแม้จะมีเครื่องแต่ไม่มีคุณหมอไม่มีเจ้าหน้าที่แล้ว
เพราะแต่ละจังหวัดเตรียมตัวรับได้เลยอีกไม่นานอาจจะเหมือนกัน
ใช่ เขาบอกแบบนี้สถานการณ์มันจะเหมือนกันหมดทั่วประเทศไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพ
แล้วคุณหมอก็พูดไปถึงเรื่องวัคซีนด้วยนะ
คือเมื่อสักครู่นี้เมื่อสองชั่วโมงคุณหมอก็โพสต์
บอกว่าทุกประเทศรวมถึงสหรัฐเตือนเหมือนกันเลย
แม้ว่าจะฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วก็ติดได้ติดน้อยลง
ติดแล้วมันก็แพร่ได้อาการหนักน้อยลงแต่ก็มีเสียชีวิตได้เหมือนกัน
คือคุณหมอบอกว่าต้องท่องให้ขึ้นใจว่าเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ย
ใช้วัคซีนอะไรแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าแม้เราจะฉีดวัคซีนแล้ว
แม้ติดน้อยลงแต่พอแพร่มันก็แพร่ได้มีปริมาณไวรัสสูง
อันนี้คือสิ่งที่คุณหมอพยายามย้ำเตือนอยู่ตลอดเลยนะคะ
คุณผู้ชมฮะไปดูสถานการณ์ในจังหวัดต่างๆกันบ้างนะครับ
ปัตตานีเราก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ
วันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้า ราย
ทำให้สถานการณ์ในโรงพยาบาลสนามทั้งห้าแห่งของปัตตานี
ตอนนี้โอ้โหเขาบอกว่าหนักเลยได้รับผลกระทบหนักเลยนะฮะ
เนื่องจากกลุ่มผู้ติดเชื้อถูกส่งมาที่โรงพยาบาลสนาม
แต่เตียงที่โรงพยาบาลสนามที่จะรองรับ
คุณว่าพอไหมล่ะ ไม่พอนะฮะติดเชื้อรายวันเป็นร้อยเนี่ยนะครับ ไม่พอหรอก
ทำให้ตอนนี้ผู้ติดเชื้อต้องกลับไปกักตัวที่บ้านก่อน
โดยมีเจ้าหน้าที่ตามไปดูแลอย่างเข้มงวด
เพื่อไม่ให้ผู้ติดเชื้อเหล่านี้ออกนอกบ้าน
แล้วก็จะไปแพร่เชื้อคนอื่นนะครับ
ซึ่งขณะนี้ทางจังหวัดยังคงหาโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติม

พื้นที่ส่งเสริมอุตสาหกรรมฮาลานปัตตานีที่อำเภอปนาเละ
ก็ตรงนี้สามารถเพิ่มเตียงอีกประมาณห้าร้อยเตียง
แต่อยู่ระหว่างการจัดสรรนะฮะและถ้าหากพื้นที่นี้เต็ม
มีแผนต่อครับก็คือจะมีการเตรียมโรงพยาบาลสนาม
ในทุกอำเภอทั้งสิบสองอำเภอของจังหวัดนะฮะ
อกจากนี้ยังเน้นย้ำให้มีการคัดกรองผู้ที่เกี่ยวข้อง
หรือว่ากลุ่มเสี่ยงสายพันธุ์แอฟริกาสายพันธุเบต้านะครับ
โดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะมาจากคลัสเตอร์โรงเรียนมาลากัส
ตอนนี้ถือว่าเป็นคำสั่งด่วนที่สุดของปัตตานีเลย
ถ้าพื้นที่ใดเจอผู้ติดเชื้อสายพันธุ์แอฟริกาหรือสายพันธุเบต้า

โดยทางจังหวัดปัตตานีจะดูแลข้าวสารอาหารแห้ง

ใช่ค่ะนี่คือจากปัตตานีนะคุณผู้ชม
ขยบมาดูที่สงขลากันหน่อยค่ะ
คือสงขลาเนี่ยก็มีการติดเชื้อหลายคลัสเตอร์เลย
โดยเฉพาะกลุ่มพนักงานโรงงานอุตสาหกรรม แปด แห่ง
คือเขามีผู้ติดเชื้อที่เป็นพนักงาน แปดร้อยสิบ คน
แล้วทีนี้พนักงานก็จะลามไปที่ครอบครัวอีกเก้าสิบห้าคน
รวมทั้งหมดก็คือเก้าร้อยห้าคน
แล้วก็ยังพบติดเชื้อในชุมชนในเรือนจำ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะหน่วยงานต่างที่สงขลาเนี่ยเขาก็ต้องเร่งเลย
ไปจัดหาเตียงรองรับผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้น
หลังจากที่โรงพยาบาลหลักโรงพยาบาลสนาม
เกือบทุกแห่งเต็มนะคะคุณผู้ชม

คือมีอยู่ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เตียง

มีผู้ป่วยครองเตียงไปแล้วห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเตียงค่ะ
ดังนั้นมันเหลืออยู่อีกประมาณสักห้าสิบเตียงเท่านั้นเอง
ส่วนที่โรงพยาบาลสนามมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เตียง
แล้วก็มีผู้ครองเตียงแล้วเก้าร้อยสี่สิบเตียง
ซึ่งจำเป็นมากค่ะต้องเพิ่มจำนวนเตียง
โรงพยาบาลสนามที่เปิดบริการแล้ว
แล้วก็ต้องดึงกำลังคนจากโรงพยาบาลต่างมาดูแล
แล้วจะต้องมีการตั้งโรงพยาบาลสนามทุกอำเภอด้วยนะคะ